คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยเรื่องมันก็แปลกท่ามกลางการพูดถึงของชาวบ้าน

มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็อายุหกสิบสามปีแล้วนี่ไปเสียชีวิตอยู่ที่ สาราตั้งศพนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเป็นศพที่ผู้ตายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นงานศพที่บอกว่าอยากจะตามไปอยู่ด้วย
แล้วอยู่ดีเนี่ยนั่งนั่งอยู่ที่งานศพเสียชีวิตไปเลย เออมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไร
หรือมันก็เป็นเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปนี่แหละ อ่านี่ฮะเรื่องนี้ต้องไปดูหน่อยนะครับ ค่ะ
เราก็เลยให้ติเลยเรื่องนี้ต้องตินะฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขติลงพื้นที่ไปดูเลย
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหน้าโรงศพที่ตั้งศพอยู่ที่สาราการประเรียนของวัดบ้านเก่า
ในตะบนบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายเมื่อวานนี้นะครับ
ที่หญิงวัยหกสิบสามปีเสียชีวิตเนี่ยคือตอนนั้นชาวบ้านเนี่ยเขากำลังช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
เรื่องของงานส่งงานศพกันอยู่นะแล้วปรากฏว่าเธอก็เสียชีวิตไปเลยนะฮะผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนางเล็กอายุหกสิบสามปีนะครับคนที่เจอศพคนแรกคือโคศกของวัดนะฮะอ่านี่ฮะ คุณอานันต์พงรามัน
นะบอกว่าเมื่อวานนี้สักประมาณเก้าโมงเช้า นางเล็กเนี่ย เขาล้างจานอยู่ที่โรงครัว

หลังจากมารับจ้างล้างจานในงานศพผู้ตายงานศพเนี่ยเขาชื่อนางสมบูรณ์ ซึ่งก็เป็น
อาชีพที่นางเล็กเขาทำประจำมาแหละ ป้าเล็กเนี่ยแกก็จะมารับจ้างล้างจานตามงานศพเนี่ย
นะครับหลังจากล้างจานเสร็จ ป้าเล็กแกก็บ่นกับเพื่อนร่วมงานบอกโอ้โหร้อนกัน
จากนั้นก็ออกมาพูดบ่นเปลยถึงผู้ตายงานศพที่ป้าเล็กแกมารับจ้างล้างจาน
บอกคิดถึงยายสมบูรณ์เหลือเกิน ยายสมบูรณ์ผู้ตาย อยากจะตามไปอยู่กับยายจัง อืม ค่ะ
นี่แกพูดอย่างนี้ เสร็จแล้วป้าเล็กก็ไปนอนหลับอยู่ที่กลางสาราการประเรียน
ของวัดบ้านเก่าที่ตั้งศพของยายสมบูรณ์นะไปนอนหลับอยู่ห่างจากจุดตั้งโรงศพประมาณหกเมตร
ตอนนั้น ทางโคศกวัดคือทางนายอนันต์เนี่ยเขาบอกได้ยินเสียงป้าเล็กเนี่ยบ่นประมาณว่าปวดท้องปวดท้อง
แล้วก็เหมือนแกก็แน่นิ่งหลับไปนี่ประมาณเก้าโมงสิบโมงนะ จนสิบเอ็ดนาฬิกา
นี่จะมีพระท่านลงมาฉันเพลงแล้วที่งานศพที่สาราการประเรียน
ทาง ลุงอนันต์แกก็เห็นป้าเล็กยังนอนอยู่ในท่าตะแคงอยู่ก็เลยเดินไปปลุกพระจะมาแล้ว
นึกว่าหลับ ใช่ ปรากฏว่าแกไม่ตื่นฮะแกนอนนิ่งลองคลำดูเนี่ยไม่มีลมหายใจแล้วฮะ
ก็เลยรีบเรียกคนให้มาช่วยกันช่วยกันปั๊มหัวใจยังไงก็ไม่ฟื้น ก็คือแกก็ตายไปเลยฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะแกเสียชีวิตอย่างกระทันหันอย่างนี้เนี่ยมันเพราะอะไร อ่ามันอยู่ดีๆแบบอาจจะหัวใจวายเฉียบพลัน ค่ะ
หรือว่าเป็นโรคหรือเจ็บปวดอะไรยังไง แต่มันก็แปลกในแง่ของคำพูดของแก
สถานที่ที่แกเสียชีวิต ค่ะ ถูกต้องมันอาถรรพ์ลี้ลับอะไรหรือเปล่า
คิดถึงคนตายจะไปอยู่ด้วย เขาพูดไปในทางอะไรมันเป็นลางสังหรณ์เขานะครับแบบ

อะ พ่อพ่อได้ยินว่าเขาอยากจะไปแล้วพ่อมาคิดชวน

ผมเกิดมาก็เคยเห็นเนี่ยครับที่พูดมาแล้วเป็นความจริง
ขณะเดียวกันนะฮะติได้คุยกับป้ารัชนี
ป้ารัชนีนี่เป็นเพื่อนกับป้าเล็กนี่ครับ
ป้ารัชนีเนี่ยบอกว่าป้าเล็กแกรับจ้างล้างจานในวัดมายี่สิบกว่าปีแล้ว
มีงงมีงานอะไรแกก็มารับจ้างล้างจาน
แกตัวคนเดียวนะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินแกบ่นว่าร้อนขอไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปนอนหน่อย
มารู้ข่าวอีกทีเอ้านอนไปนอนมาป้าแกนอนนิ่งตายไปเลย
แต่ทางป้ารัชนีเชื่อว่ามันคงไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรหรอกที่ทำให้ป้าเล็กจากไป
ร่างกายมากกว่า ร่างกายเขาตัวเล็กมากตัวเล็ก
แล้วก็คือเขากินกินเบียร์กินเอ็มกินอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าเขากินอะไรมั่งในวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะแต่ก่อนนี้ขนดินขนอะไรแบบกรรมกรนะคะ
คือว่ากรรมกรด้วยอะไรอย่างนี้
ก็แต่ก่อนนี้เคยที่ไปตรวจโรงพยาบาลที่ทำงานไม่ไหว
หมอว่าเป็นโรคหัวใจแต่หัวใจก็ไม่เห็นไปรักษาไม่เห็นไปอะไรนะฮะ
มีประวัติเรื่องโรคหัวใจอะไรด้วย
อายุหกสิบสามนะฮะป้าเล็กที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งป้ารัชนีที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยบอกว่า
ก็น่าจะเป็นพวกโรคประจำตัวหรือเปล่า
ทุกผู้ชมครับลูกสาวของคุณยายสมบูรณ์นะฮะที่เป็นงานศพนะฮะเจ้าภาพงานศพนะครับ
คือนางบุษบางามดีนี่ฮะบอกกับตินะครับบอกว่าความจริงป้าเล็กก็สนิทกับยายสมบูรณ์มากนะ
จนยายสมบูรณ์เสียชีวิตป้าเล็กก็มาช่วยที่งาน
ป้าเล็กเนี่ยเคยพูดกับลูกสาวของคุณยายสมบูรณ์บอกจะล้างจานงานนี้เป็นงานสุดท้าย
แล้วคิดถึงยายสมบูรณ์มากอยากตามไปอยู่ด้วยอืมโอ้โห
ประโยคคำพูดนี่แหละเนอะคนก็เลยมองว่าเหมือนเป็นลางเหมือนแบบ มันแปลกอะ

ไม่ได้บอกแค่เพื่อนที่ว่าล้างจานอยู่ด้วยกันแล้วร้อนจะขอไปอาบน้ำหน่อยเนี่ยนะ
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยป้าเล็กก็ไปนอนอยู่หน้าโรงศพของแม่
ซึ่งตัวของเธอเนี่ยเธอก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับอะไรหรอก
มันก็อาจจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ ค่ะ ไม่หรอกเขาเหนื่อยน่าจะเหนื่อยมากกว่าแล้วน่าจะแบบว่า น่าจะ
มันร้อนด้วยเนาะอากาศเนอะมันร้อนแกคงจะเหนื่อยแก คงจะไปนอนพักแล้วคงจะเหนื่อยแกแล้วแก ก็ไปนอนงั้นอะแล้วแกมีโรคแกมีโรคหัวใจด้วยหรือเปล่าไม่รู้เออเห็นแกบอกว่าแกเป็นโรคหัวใจหน่อยๆด้วยหรือเปล่าไม่รู้เห็นเขาพูดกันนะ เมื่อกี้เพื่อนๆของป้าเล็กบอกป้าเล็กกับตัวคนเดียวอยู่คนเดียว
ท่านผู้ชมฮะนี่มีลูกชายเพิ่งทราบข่าว
ก็เลยมาฮะทราบข่าวว่าคุณแม่เสียชีวิต
ลูกชายอายุสี่สิบเอ็ดชื่อสันติฮะ
บอกว่าเนี่ยไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะ
ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไรหรอก
อาจจะเป็นโรคประจำตัวนั่นแหละโดยที่แม่ไม่รู้ตัว
แต่ที่เขาเสียใจก็คือมาเจอหน้าแม่อีกทีก็คือแม่เสียชีวิตแล้วไม่มีลมหายใจแล้ว
ร่างกายเขา ทำงานมาหนัก หรือไม่ก็แต่ ก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขา สนิทกันคุยกันหรืออยากอยู่ด้วยกัน
แต่นี่บางทีร่างกายคนเราบางทีไม่ไหวแล้วคือทำงานมาเหนื่อยร่างกายใช้ร่างกายมาจนแบบเยอะแล้วครับหนัก เป็นการเจอครั้งสุดท้ายครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับป้าเล็ก
เราถามไปยังหมอก๊อฟนะครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่นะฮะ
นี่หมอก๊อฟนะครับบอกว่าอาการของป้าเล็กถ้าฟังจากข่าวน่าจะเป็นลักษณะการไหลตาย
คือนอนหลับแล้วมีเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ทีนี้เนี่ยภาวะนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจผิดปกติอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ
สัมพันธ์กับเรื่องของเกลือแร่อย่างเช่นโพแทสเซียมเนี่ยที่ต่ำผิดปกตินะครับ
นะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะนี้ได้ง่ายนะครับ

ต้องรับประทานอาหารที่มีเกลือแร่ที่อาหารที่หลากหลาย

ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตำรวจบอกว่าต้องส่งศพป้าเล็ก

ส่วนศพของยายสมบูรณ์ทางเจ้าภาพทางลูกหลาน